ดูความคืบหน้ากรณีเหตุการณ์ที่คนร้าย
กับอีกจุดหนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลสนาม
ต้องย้ำนะคะว่าข่าวนี้ไทยรัฐทีวีเองจะนำเสนอข่าว
ที่อยู่บนพื้นฐานของการไม่ไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เรานำเสนอตั้งแต่ช่วงต้นรายการไปแล้วรอบหนึ่ง

แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้า
เพราะว่าทีมข่าวของเราอยู่ที่ระยองระนองด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
กรณีคนร้ายที่ก่อเหตุตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าเนี่ยค่ะ
คนร้ายก็คือนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อสามนัด
พนักงานร้านสะดวกซื้อก็คือนายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์นะคะ
อายุสามสิบสองปีเสียชีวิตเพราะว่าคนร้ายเนี่ย
ต้องการจะซื้อเบียร์หนึ่งแพ็คสามขวด

หลังจากนั้นก็ไม่ยอมจ่ายค่าเบียร์ที่แตก
จนทะเลาะกันกลับมาอีกรอบนึง

ก็จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คนร้ายก่อนหน้านั้นคือทะเลาะกับผู้เป็นพ่ออย่างหนัก
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับมีการตัดพ่อตัดลูกกัน
หลังจากนั้นตัวคนร้ายเองก็โทรนัดเพื่อนรุ่นพี่
ที่เคยเป็นทหารหมวกแดงด้วยกัน
มาเปิดโรงแรมม่านรูดเพื่อที่จะสังสรรค์อยู่คุณ

พอเบียร์ล็อตแรกหมดนะครับก็ออกไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
แล้วก็เกิดมีปัญหากับพนักงานชาย
เรื่องของการทำขวดเบียร์แตกนี่แหละครับ
แต่ตอนนั้นก็เคลียร์จนจบเรื่องไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ
ทีนี้ครับตัวคนร้ายเดินกลับห้องที่โรงแรมม่านรูด
ก็ไปซัดเบียร์กับเพื่อนรุ่นพี่หมดไปคนละสองแพ็ค
ทีนี้เมื่อเพื่อนรุ่นพี่นอนหลับ
ปรากฏว่าคนร้ายเอาปืนออกมาจากห้อง

ที่ปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า นี้อีกครั้ง
ถามหาพนักงานชายคนที่เคยมีปากเสียงกัน
จากนั้นก็ยิงพนักงานชายคนนั้นจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิต

เข้าที่โรงพยาบาลสนามธัญบุรี
และก่อเหตุยิงผู้ป่วยโควิดเสียชีวิต

ใช่ค่ะก็ตอนที่เข้าไปที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยนะคะ
ผู้ป่วยออกมาจากห้องน้ำพอดี
ก็โดนกราดยิงไปเป็นสิบนัดเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมคะ
ประตูกระจกตรงนี้คือเขายิงใส่ประตูกระจก

แล้วมุมบนของจอเนี่ยคือตอนที่ไปก่อเหตุ
ยิงชายวัยห้าสิบสี่ปีก็คือนายสุขสรรค
ซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
นี่ค่ะจุดที่ยิงเนี่ยยังไม่ใช่ตรงที่เป็นเตียงผู้ป่วยนะ
ไม่งั้นจะมีคนอยู่อีกเยอะมากเลย
เป็นจุดที่ผู้เสียชีวิตเดินออกมาจากห้องน้ำ
เจอหน้าคนร้ายพอดีนี่เป็นคลิปอีกมุมนะครับ

แล้วก็ทีมข่าวนำมาเสนอเป็นเหตุอุกอาจมาก
ผู้ป่วยเดินออกมาแล้วเหมือนผู้ป่วยจะทักด้วย

คนร้ายไม่พูดอะไรยิงทันที
แล้วก็เดินอาดออกมาแบบนี้ด้วยความใจเย็นนะครับ

แต่รอปภก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามเนื่องจากคนร้าย

หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เขาขับรถหลบหนี

ขับรถหลบหนีลงทางภาคใต้
มาที่จังหวัดชุมพรและเป้าหมายแน่นอน
ก็คือที่จังหวัดระนองซึ่งเป็นบ้านญาตินะครับ
ใช่ค่ะมีรายงานว่าเป็นบ้านของย่านะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรเนี่ย
ก็สั่งให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตั้งด่านเลยค่ะ
อยู่บนถนนสายหลักตั้งแต่ช่วงรอยต่อของประจวบเนี่ย
ไปที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
บริเวณบ้านพละที่ตำบลเขาชายราชอำเภอประทิวเนี่ย

แล้วมีกำลังทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ย
อยู่ตรงด่านนี้สามสิบกว่านายบริเวณด่านปฐมพร
ก่อนถึงทางแยกไประนองด้วยนะคะแล้วก็มีการจัดชุดสายตรวจเนี่ย
ลาดตระเวนทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางสายหลัก
ทางสายรองควบคู่กับตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็มีรายงานกันมาตลอดเนี่ยนะคะว่ารถกระบะที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
คืออีซูซูสีขาวเป็นกระบะตอนครึ่ง
หมายเลขทะเบียน สาม ทพขไข่ หกสองสามสาม กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ผ่านเส้นทางจุดไหนยังไงเพราะว่ามันมีรายงานด้วยค่ะ
ว่ารถกระบะคันนี้เคยผ่านเส้นทางสายหลักขาขึ้นกรุงเทพมหานครเนี่ย
เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ไล่เรียงเวลาค่ะคุณผู้ชม
สักประมาณเก้าโมงครึ่งหลังจากคนร้ายผ่านทางเส้นชุมพรมาแล้ว
ขับรถคันนี้นะฮะ อีซูซูดีแม็กซ์สีขาวทะเบียนสามใช่ค่ะ
ทพุเท่าขอไข่หกสองสามสามกรุงเทพมนครนะฮะ
ก็มุ่งหน้ามาที่พื้นที่อำเภอเมืองระนองนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็เลี้ยวขวาเข้าไปที่สามแยกหินช้าง
หลังจากนั้นคนร้ายไปก่อเหตุอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ
เป็นการจี้ร้านค้าขอบุหรี่ขอเบียร์ ทีนี้ตำรวจในพื้นที่เนี่ย ครับ
โอ้โหหลายอำเภอค่ะก็มีการสนที่กำลังกันในอำเภอเมืองระนอง
อำเภอละอุ่นอำเภอกระบุรีมีการวางกำลังตามเส้นทางต่าง
ส่วนตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะก็ใช้รถยนต์ตำรวจทางหลวงเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบตามถนนเพชรเกษม คนร้ายก็มุ่งหน้าขับรถเข้าไปพื้นที่บ้านหินช้าง
แล้วมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีเข้ามาแจ้งนะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ที่บ้านยายคนนึงอยู่ห่างจากตัวอำเภอกระบุรีเนี่ย
ประมาณสักสองกิโล คาดว่าคนร้ายน่าจะกำลังรอมอบตัว ครับ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยเขามีอาวุธด้วยค่ะเป็นอาวุธปืนสั้นสองกระบอก
ทีนี้พอตอนสิบโมงครึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชุดฮานุมาน
ก็นำกำลังไปปิดล้อมบ้านคนร้ายที่เข้าไปอยู่เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามกดดัน
รอให้คนร้ายเนี่ยอารมณ์สงบลงเพราะว่าตอนสิบโมงครึ่งเนี่ย
คนร้ายยังยืนยันอยู่เลยว่าจะไม่มอบตัว
แล้วก็ต้องการให้อดีตผู้บังคับบัญชาสองท่านอัดคลิปขอโทษ
จะไม่เจรจากับอดีตผู้บังคับบัญชาสองท่านแต่จะเจรจากับหน่วยซิล
กับหน่วยรบพิเศษเท่านั้นน่ะนะคะ ครับในเบื้องต้นมีรายงานออกมานะฮะ
ว่าผู้ก่อเหตุที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านของย่าเนี่ยนะครับ
ก็จับย่าเป็นตัวประกันแล้วก็อย่างที่บอกไป
จะไม่ยอมมอบตัวโดยเด็ดขาดนะครับโดยรายงานนี้ออกมาบอกว่า
เหตุจูงใจที่เขาก่อเหตุทั้งสองจุดนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่าโกรธแค้นพนักงานชาย แล้วก็บอกว่าพนักงานเนี่ยไม่มีน้ำใจนะครับ ค่ะ
อันนั้นจุดแรกส่วนจุดที่สองนะฮะก็คือที่โรงพยาบาลสนาม
หรือว่าก่อนหน้านั้นเป็นโรงพยาบาลธัญรักษ์ในการบำบัดดูแลผู้ติดยาเสพติด
คนร้ายก่อเหตุที่นี่เพราะมีเหตุจูงใจตรงที่เขาเคยแค้น
แค้นคนขี้ยาที่เคยทำร้ายเขา และเขาบอกว่าเขาเบื่อกับประเทศไทย
ที่มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดเยอะ ดังนั้นจึงอยากให้มีการปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็จากคำเปิดเผยของพ่อและแม่ของคนร้ายเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าลูกเคยโกรธแค้นเรื่องของคนที่ติดยาแล้วก็มาทำร้ายเขาด้วย
เลยเป็นเหตุจูงใจให้ทำให้เขามาก่อเหตุที่จุดที่สองแห่งนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ให้การกับตำรวจนะคะบอกว่าลูกเคยมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงที่เป็นทหารเนี่ยเคยโดนรุ่นพี่ซ้อมแล้วก็ลงโทษหนักจนเก็บกฎ
ส่วนพ่อของคนร้ายเนี่ยนะคะวัยหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
เมื่อเช้าตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
พ่อบอกนะว่าได้คุยกับลูกอยู่ตลอดลูกเครียด
ซึ่งมันเป็นปัญหาส่วนตัวแล้วลูกเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่หน่วยรบพิเศษป่าหวายที่ลบบุรี
ลูกเคยฝึกคอปบราโกด้วยตอนที่เป็นทหารเกณฑ์ก็เลยทำให้ลูกเนี่ยชำนาญในการใช้อาวุธนะคะ
แล้วก็บอกหลักลูกชายมีเรื่องคับแค้นใจอยู่สองเรื่อง
เรื่องแรกก็เกี่ยวกับตอนที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ยมีครูฝึกเนี่ยซ้อมเขาเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
แล้วก็ตลอดเวลายังถูกครูฝึกที่ติดยาทำร้ายด้วยอันนี้เป็นเหตุปัจจัยที่สอง
ที่เชื่อว่าเป็นประเด็นที่สองที่ทำให้ลูกชายเกลียดคนที่ติดยา
แล้วก็แค้นคนที่ติดยาแล้วก็เบื่อประเทศไทยที่มีปัญหายาเสพติดเยอะ
จึงไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ซึ่งคิดว่าเป็นสารที่บำบัดยาเสพติด
โดยไม่ทราบว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ